เขาบอกเลยคุณผู้ชมค่ะรู้อะไรไม่สู้รู้เงี้ย
เชื่อนะนางเอกคนสวยคนแซ่บของเรานะ
คืออยากจะซื้ออยากจะซื้อสุดท้ายไม่ได้ซื้อแล้ว
มันดันออกอาการมันเลยเป็นแบบนี้ค่ะ

มันเจ็บใจจริงนะมันรู้สึกว่าทำไมอะ

เลขมันถูกแล้วเนี่ยตีเลขถูกเนี่ย
มันเป็นเลขที่ถูกแต่หนูเล่นไม่ทัน
หนูแบบเออทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ

เพราะว่าหนูถ่ายแม่โขงนี่แหละ
เออหนูเอาเลขไปตีใช่ไหมแล้วก็ไปถามคนอื่นว่า

หนูจำได้ว่ามันแบบไม่หกแปดอะไรประมาณนี้
หนูก็จำจดไว้ด้วยว่าจะซื้อสรุปลืม
ลืม
ลืมงวดนั้นคุณผู้ชมค่ะงวดนี้ห้ามลืมนะ
แล้วเวลามันเกิดเหตุเกิดเรื่องแบบนี้เจ็บใจจริงเข้าใจเลย
คือดวงเรามาพี่แจ๊คกรรมมันดันบัง
ยดไปเฉียดมา แล้วหลายคนเนี่ยเชื่อว่าเป็นดิฉันก็เคยเป็นเจ็บใจเจ็บใจ
คือถ้าไม่ได้คิดจะซื้อแล้วมันออกเข้าใจ
แต่ที่คิดไว้แล้วแล้วมันไม่ได้ซื้อ
แล้วพอมันรู้ออกมาแล้วมันว้าวุ่นอยู่พักใหญ่นะ
เปรี้ยวก็บอกว่างวดนั้นนะเพื่อนนะไม่ได้ซื้อเองไม่พอ
ลืมบอกแม่อีกตอนนี้แม่ยังไม่รู้นะ

แม่แม่เปรี้ยวไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ แม่ฟ้องเลย
แต่ใดก็คือเปรี้ยวบอกเลยว่านี่ถ้าบอกแม่นะปังแน่
เพราะว่าอะไรไหมทุกงวดแม่ยืนหนึ่งไม่เคยพลาดเลยไม่เคยลืมซื้อเออ

นะคะแล้วคุณแม่เขาเป็นแฟนคลับรายการเราด้วยนะ